คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
อีกเพียงไม่กี่วันนะคะก็จะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่ทั่วโลกเฝ้าจับตากันแล้ว
เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชาวอเมริกันว่าสุดท้ายแล้วนะคะ
พวกเขาอยากจะมีประธานาธิบดีที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ต่อไป หรืออยากจะเปลี่ยนไปสู่ความหวังใหม่
กับการมีประธานาธิบดีที่ชื่อโจไบเดนค่ะ แต่ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งสหรัฐ สาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
ก็จะมาหาคำตอบของคำถามกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งหากใครที่ติดตามข่าวสารของสหรัฐอยู่เป็นประจำ
ก็คงจะเห็นภาพกันว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐย่ำแย่และเลวร้ายแค่ไหนค่ะ
ธุรกิจยักษ์ใหญ่ยื่นล้มละลายนับร้อยแล้วก็มีคนตกงานกันเป็นล้านล้าน
คำถามค่ะจึงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจและการจ้างงาน
อันดับแรกนะคะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการเลือกตั้งสหรัฐครั้งสำคัญนี้นะคะ
มีการลงคะแนนเสียงทางปรายศนีย์ด้วยเหตุผลก็เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่ยังไม่สงบ ซึ่งการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์ที่ว่านี้นะคะ
แต่บางรัฐที่ประสบการณ์น้อยนะโดยเฉพาะสมรภูมิสำคัญนะคะ
แล้วก็อาจกลายเป็นบัตรเสียนะคะที่เกิดจากความผิดพลาดง่ายๆได้
เช่นการลืมเซ็นชื่อบนซองจดหมายหรือส่งไปรษณีย์ช้าไปค่ะ
ทำไมการลงคะแนนเสียงทางปรายศนีย์ถึงกลายมาเป็นประเด็นสำคัญใช่ไหมคะ
นี่คงเป็นคำถามที่หลายหลายคนคิดในใจซึ่งปกติแล้วค่ะ
การลงคะแนนทางปรายศนีย์จะได้รับความนิยมกับแค่บางรัฐเท่านั้นค่ะ
ยิ่งมีผลสำรวจออกมาว่าผู้สนับสนุนทรัมป์ส่วนใหญ่วางแผนไปลงคะแนนเสียงด้วยตัวเองในวันเลือกตั้ง ต่าง
กับผู้สนับสนุนของไบเดนค่ะที่ส่วนใหญ่วางแผนลงคะแนนทางไปรษณีย์
ก็ทำให้ความกังวลเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะพวกเขานี่กลัวว่านี่อาจเป็นปัญหาในอนาคตค่ะ
แล้วก็อาจเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า บลูชิพ ได้ สมมุตินะคะว่าถ้าไบเดนชนะ
ไม่ว่าจะเป็นแอริโซนาหรือฟลอริดาสมรภูมิสำคัญที่มีกระบวนการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์
เป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่รับบัตรลงคะแนนที่มาถึงหลังวันเลือกตั้งนะคะ
โอกาสที่ไบเดนจะคว้าชัยชนะประธานาธิบดีสหรัฐก็มีสูงค่ะ แต่หากว่าไบเดนแพ้นะคะ
และจากการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์นี้ค่ะก็กลายเป็นปัญหาลุกลามไปจนถึงขั้นยื่นฟ้องร้องนะคะ
จนอาจนับได้ว่าการเลือกตั้งสหรัฐปี สองพันยี่สิบ เป็นการเลือกตั้งที่ถูกฟ้องร้องมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐค่ะ
มีการยื่นฟ้องแล้วมากกว่า สามร้อย คดีความใน สี่สิบสี่ รัฐค่ะ
และอีกประเด็นของการลงคะแนนเสียงทางปรายศนีย์นะคะก็คือ
การที่ศาลสูงรัฐเท็กซัสนะคะจำกัดกล่องรับบัตรลงคะแนนหนึ่งกล่องต่อหนึ่งเขตปกครองค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นข้อกังวลตามมานะคะว่าการจะส่งบัตรลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์ของพวกเขาเนี่ย
อาจมาถึงไม่ทันเวลาการนับคะแนน
กล่องหนึ่งเขตปกครองนะคะตัวอย่างภาพง่ายก็คือ
ก็จะได้เพียงกล่องเดียวเท่านั้นค่ะ
ที่ชูกฎหมายปฏิรูปภาษีขึ้นมานำเสนออีกครั้ง
โดยบอกว่านี่เป็นการลงนามปฏิรูปภาษีครั้งใหญ่ครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีของสหรัฐค่ะ
ปฏิรูปภาษีอย่างไรบ้างนะคะ
แล้วก็จะเพิ่มเครดิตทางภาษีสำหรับเด็กเป็นสองเท่า
คือให้อีก หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามหมื่น บาทต่อเด็กหนึ่งคน
ในการยกเว้นภาษีสำหรับผู้ปกครองที่กำลังทำงานอย่างหนัก
แล้วก็จะหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายให้อีกเกือบสองเท่าค่ะ
แถมปรับขั้นตอนยื่นภาษีให้ยุ่งยากน้อยลงนะคะ

ทรัมป์บอกว่าจะลดภาษีธุรกิจขนาดเล็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

และกำลังจัดหาอีก สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ

ในการยกเว้นภาษีให้กับธุรกิจขนาดเล็ก
รวมถึงบรรเทาภาระทางภาษีมากกว่า ห้าร้อย บริษัทค่ะ

แล้วก็เพิ่มค่าแรงให้แรงงานอีก สี่ ล้านราย

ทรัมป์เขาบอกว่าจะกระตุ้นการลงทุนใหม่ๆเข้าสู่เศรษฐกิจสหรัฐ
แล้วก็หลังมีการอนุมัติการลงทุนทางธุรกิจ

ในการเข้าสู่โครงการใหม่ๆของสหรัฐไปแล้ว
แล้วก็มีการสัญญาค่ะว่าเขาจะทำให้บริษัทสหรัฐ
สามารถแข่งขันบนเวทีโลกได้
แล้วก็จะลดหย่อนอัตราภาษีนิติบุคคลค่ะ
ที่สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในโลกอุตสาหกรรม
จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

ในด้านการจ้างงานนะคะทรัมป์อ้างว่าค่ะ
นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนะคะมีการสร้างงานไปแล้วกว่า หกแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง

เขาบอกว่าจะขับเคลื่อนโปรแกรมการฝึกอบรม
และทำให้การเข้าถึงการศึกษามีราคาที่เอื้อมถึงค่ะ
เพื่อนำไปสู่การได้รับค่าตอบแทนการจ้างงานที่มากขึ้น
แล้วก็จะระดมกำลังชาวอเมริกันในอุตสาหกรรมการผลิตและก็นวัตกรรมค่ะ
ซึ่งเขานะคะจะสร้างฐานอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งและธุรกิจขนาดเล็กนะคะ
ก็จะกลายเป็นผู้นำห่วงโซ่การผลิตที่จะคงการจ้างงาน
รวมถึงสร้างงานที่มีค่าแรงดีนะคะนับล้านตำแหน่งในสหภาพอุตสาหกรรมการผลิตและเทคโนโลยีทั่วประเทศค่ะ
ที่สำคัญนะคะไบเดนได้บอกว่าเขาเตรียมร่างโครงการเศรษฐกิจพลังงานสะอาดค่ะ
เพื่อให้ความสำคัญกับความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อม
และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ไบเดนมองเห็นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ก็คือการสร้างงานดูแลคนป่วยหรือคนสูงอายุที่บ้าน
โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะที่จะมีการยกระดับค่าจ้างผลประโยชน์ที่ได้รับแล้วก็โอกาสของมืออาชีพนะคะในการดูแลผู้ป่วยและคนสูงอายุ
รวมถึงนักการศึกษาด้วยค่ะ เพื่อฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาเติบโตอย่างเข้มแข็งค่ะ
ในด้านความเท่าเทียมในการจ้างงานนะคะไบเดนบอกว่าเขาจะเพิ่มค่าแรงให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมทุกเชื้อชาติในสหรัฐค่ะ
โดยการขยายการเข้าถึงที่พักอาศัย สนับสนุนการลงทุนของผู้ประกอบการชาวผิวสี ลาติโน และนาทีฟอเมริกันนะคะ
รวมถึงปฏิรูประบบยุติธรรมที่เป็นการก่อเหตุอาชญากรรม พร้อมให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าเขาจะเปิดโอกาสทางการศึกษาโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติหรือรหัสไปรษณีย์ค่ะ
แต่ที่ไบเดนฉีกจากทรัมป์มากๆนะคะก็คือการจ่ายส่วนแบ่งทางภาษีค่ะ
ที่ไบเดนเนี่ยได้อ้างว่าคณะบริหารทรัมป์นะคะอุ้มแต่นายทุน
ที่มีการจัดหาเครื่องมือจำเป็นมากมายเพื่อช่วยเหลือบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วก็ Wall Street
รวมถึงพวกพ้องที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กนะคะกลับตกอยู่ในบ่วงและเข้าไม่ถึงเงินอุดหนุนจำนวนมาก
ซึ่งไบเดนนะคะได้สัญญาว่าจะนำพาธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้
และก็จะฟื้นกลับสู่สภาพปกติ
ผู้ประกอบการเหล่านี้ก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจสหรัฐได้อีกครั้งในอนาคตค่ะ
และไบเดนนะคะได้ย้ำว่าเขาจะเรียกเก็บภาษีที่สมเหตุสมผล
เพื่อให้แน่ใจได้ว่ามหาเศรษฐีชาวอเมริกันเนี่ยจะจ่ายส่วนแบ่งที่เหมาะสมค่ะ
คำมั่นสัญญาที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะหากคุณมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงคุณจะเลือกใครคะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ค่ะ ก่อนถึงวันเลือกตั้ง สาม พฤศจิกายนนะคะ มาลองเช็คคะแนนเสียงกลุ่มคนรุ่นใหม่ในสหรัฐกันสักหน่อย
ที่จากภาพรวมการสำรวจหลายๆสำนักค่ะเห็นได้ว่าชาวอเมริกันรุ่นใหม่มีความกระตือรือร้นสูงเทียบเท่าการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งนี่นะคะอาจเป็นทางแยกครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เหมือนสมัยที่บารักโอบามาค่ะได้เป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรก
โดยผลสำรวจของสถาบันการเมืองฮาวาดนะคะ เห็นได้ว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี ยืนยันว่าจะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสหรัฐอย่างแน่นอน
แล้วก็มากกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีก็ระบุแบบเดียวกันกับผลการสำรวจเมื่อปี สองพันห้
ซึ่งหากเป็นไปตามผลการสำรวจจริงนะคะก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับไบเดน
เพราะผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่ค่ะมีแนวโน้มที่จะลงคะแนนเสียงสนับสนุนไบเดนมากกว่าทรัมป์
สัปดาห์หน้าค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็คงได้ทราบกันแล้วว่า
ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบหก จะเป็นใคร
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ